คุณผู้ชมครับอีกเรื่องในโลกโซเชียลที่กำลังดังเลย
เพราะว่าไหนใครกล้าบ้าง

นี่เขาท้าตะบันหน้ากับหลายต่อหลายคนนะครับ
โดยเก่งเขาบอกเขาบอกเขามีเหตุผล
เขาไม่ได้อยู่จะแบบว่าไปตะบันหน้ากับใครอยากชกกับใคร

เห็นรายการที่เขามีการชกกันเอาดารามาชกกัน

แต่ถ้าลองมาชกกับเก่งเกียร์อาเนี่ย
จะเอาเงินไปทำบุญให้กับวัดพระบาทน้ำผู้
ใช่เพราะว่าตอนนี้ที่วัดก็ขาดสภาพคล่อง

ก็เลยมีการท้าไฟ่ผ่านทางโลกโซเชียลมีเดีย
ใช่แต่คนคือหมั่นไส้เก่งเกียร์อาอยู่ตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่เหตุการณ์ดีเจเก่งอดีตดีเจเก่ง
ตอนนี้ก็คิดว่าเก่งเขามาสร้างกระแสอะไรอีกหรือเปล่า
มีคนหนึ่งคือคุณแก้วพงประยูนคุณ

ค่ะก็ทุกวันนี้เนี่ยนะคะคุณแก้วพงประยูนเนี่ยเป็นครูสอนชกมวยด้วยนะ

พอเห็นเก่งเกียร์อาท้าแบบนี้โอ๊ยรับคำท้าทันทีเลย
แก้วพงประยูนบอกว่าผมดูแล้วผมของขึ้นเลย

งั้นไปดูว่าคุณแก้วพงประยูนเนี่ยเขา รับคำท้ายังไง รับคำท้า
คุณผู้ชมไปฟังกันนะฮะ
น้องเก่งเกียร์อาครับ ผมพี่แก้วพงประยูนครับ
พงประยูนเห็นน้องลงเฟสไลฟ์ทรงไลฟ์สดว่า
ท้าคนนู้นชกท้าคนนี้ต่อยหลายคนแล้ว
ผมเห็นแล้วผมไม่พอใจครับ
เห็นทำแบบนี้แล้วของขึ้นเลยของขึ้นเลยครับ
ถ้าสนใจติดต่อจากเจอผมบอกได้เลย

สองคนเลือกเอาเอาใครก็ได้ครับ
ถ้าสนใจติดต่อมาครับ
ก็ต้องดูเก่งเกียร์อาจจะว่ายังไงต่อนะฮะ
แต่ว่าทีมข่าวก็ไปสัมภาษณ์เก่งเกียร์อามา

เขายังรู้สึกว่าเขายังเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้อยู่
เห็นรายการก็ชกกันก็อยากจะชกแบบนี้
พระบาทน้ำผู้กำลังประสบปัญหาด้านปัจจัยที่ไม่เพียงพอ

ทีนี้ก็ต้องดูว่าพอเก่งเขาท้าไปแบบนี้
มีนักชกตัวจริงมาท้ากลับจะกล้ากันหรือเปล่า

คือก็เห็นมีทั้งพูดทั้งชื่อคุณเต้มงคลกิจคุณแท็กพระรันยู